ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
พอรู้ข่าวว่ามีการออกหมายจับ ผมก็เข้ามามอบตัวตามหลักความยุติธรรมครับ
อะไรผิดอะไรถูกว่าตามความยุติธรรมครับ
ถ้าผมผิดจริงผมก็ต้องยอมรับในสิ่งที่ทำผิดนะครับ
แต่ผมก็ยังยืนยันว่า ความยุติธรรมน่าจะช่วยผมให้รอดจากความผิดได้นะครับ

วันนี้ผมวันนี้ต้องมาให้ปากคำขออนุญาตนะครับ
ทุกคนคงต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ
เป็นข้าราชการชั้นไหนก็แล้วแต่นะครับ
ถ้ารู้ว่าตัวเองกระทำความผิดนะครับ ต้องกล้ารับผิดนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้รายการถามตรงๆขึ้นมาที่เชียงใหม่อีกครั้งนะคะ

แต่ว่าตอนที่ทิ้งช่วงเนี่ยแหละค่ะมันก็มีข่าวเกิดขึ้นทุกวันทุกวันสำหรับความคืบหน้าของคดีนะคะ
วันนี้เรากลับมาที่โรงพยาบาลลานาอีกครั้ง
เจมส์บอนด์คนที่ถูกทำร้ายจากเหตุการณ์ยังอยู่ที่โรงพยาบาล
และวันนี้เราจะคุยกับคุณแม่ของเจมส์บอนด์นะคะ
คุณปุญญวัจนาวันคาวิสันคุณแม่ของน้องค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่

เราทิ้งช่วงไปตั้งแต่ต้นสัปดาห์แล้วก็เรามาปิดท้ายสัปดาห์เลยเนี่ยนะคะ
ช่วง สามสี่ วันนี้คุณแม่ แล้วก็แน่นอนรวมทั้งคุณพ่อ เหมือนตั้งใจไม่ให้ข่าวหรือเปล่าคะ
เพราะเงียบไปจากการให้สัมภาษณ์เลย

เพราะว่าคุณพ่อท่านขอร้องว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งไปให้ข่าว
เพราะว่าคุณพ่อเป็นข้าราชการไม่อยากไม่อยากให้กระทบกระทั่งอะไร
แล้วก็ไม่อยากให้เขาใช้ข้อมูลตรงนี้ไปไปเป็นข้ออ้างค่ะ
ถ้าเอาจากที่คนสงสัยการที่ไม่ให้สัมภาษณ์ในช่วง สามสี่ วัน ซึ่งข่าวมันเดินทุกวันเนี่ยนะคะ
มาจาก มีคนโทรศัพท์มาขอไหม

ตรงนี้นะคะพี่ขวัญคุณแม่ต้องขอโทษด้วยจริง
คือคุณป๊าก็ย้ำกับคุณแม่ว่า ขอร้องอย่าเพิ่งไปให้ข่าวใดๆทั้งสิ้นแค่นี้ค่ะ

ซึ่งคุณแม่คิดว่าคุณแม่ก็เพิ่งเคยได้เห็นข่าวแหละว่าอะไรเป็นอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ว่าก็ต้องทำตามในหน้าที่ของที่ฐานะที่เราเป็นภรรยา
เราไม่อยากให้กระทบถึงสามีหน้าที่การงานของสามีค่ะ
ไม่ได้มีการถูกกดดันขอให้ไม่พูดหรือแม้กระทั่งไกล่เกลี่ยกันเบื้องหลังเรื่องจบแล้วไม่มีใช่ไหมคะ

ในส่วนของคดี คุณแม่ต้องตามทุกวันนั่นแหละใช่ไหมคะ
คดีที่เกิดขึ้นทุกวันจนล่าสุดคุณบอลกฤษณะได้รับการประกันตัว พร้อมกับเด็กในร้านด้วยนะคะ
เอาจนถึงตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ ตำรวจมาพูดกับตัวครอบครัวของเจมส์บอนด์เอง
ตำรวจบอกว่าคดีไปถึงไหนแล้ว
คดีไปถึงไหนแล้ว ตรงนี้คุณแม่พูดพูดตรงๆนะคะพี่ขวัญ
เขาไม่ได้บอกให้คุณแม่เลยว่าคดีไปถึงไหนแล้วไม่ได้บอกจริงเลยค่ะ
มีการมาให้ความคืบหน้าอะไรไหมคะ
ไม่เลยค่ะซึ่งมันก็เลยทำให้คุณแม่เมื่อวานนี้คุณแม่ก็ ก็ตกใจเหมือนกัน
พอทราบว่า คุณบอลได้รับการปล่อยตัว ซึ่งโทรไปถามคุณป้าคุณป้าก็บอกว่า ให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็แล้วกันอะไรประมาณนะคะ
ค่ะคือคุณพ่อก็ยังยืนยันว่ายังไงให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ ในการทำคดีค่ะและ
ค่ะ เอาจนถึงเย็นเมื่อวานก่อนก็แล้วกันนะคะคือมันมีข่าวอยู่หลายข่าวที่เกี่ยวข้องมาทางครอบครัวของเจมส์บอนด์ด้วยคือตกลงแล้วเนี่ย คุณแม่รู้เรื่องไหม ที่มีคนไปอุ้มคุณบอลกฤษณะ
ตรงตรงนี้นะคะขอเรียนให้พี่ขวัญทราบทุกคนทราบเลยนะคะว่าคุณแม่ยังไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าคุณบอลกฤษณะเขาได้ปล่อยตัวแล้วจนมีคนมาพูดให้ฟังค่ะ ยังตกใจอยู่เลยว่าเอ้า ทำไมเป็นอย่างนี้ไม่ไม่เข้าใจว่าตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้นไม่เข้าใจตอนนี้ตัวเองงงไปหมดแล้วค่ะ
อืม ทหาร ลูกน้องคุณพ่อหรือเพื่อนฝูงคุณพ่อเนี่ยไม่ได้เข้ามามีส่วนในการเร่งรัดคดีนี้เลยใช่ไหมคะ
ตรงนี้คุณคุณพูดถึงว่าเมื่อเมื่อวานคุณแม่ที่ที่หลานหลานมาอ่านให้ฟังนะคะบอกว่าคุณแม่สั่งให้เหมือนกับว่าคุณแม่สั่งให้คนไป ไปเอาตัวคุณบอลมาเพื่อจะมาคุยกับคุณแม่อย่างนี้ใช่ไหมคะเมื่อวานคุณแม่ยังงงเลยว่าคุณแม่อยู่โรงพยาบาลไม่ได้ออกจากห้องไปไหนด้วยซ้ำไป แล้วคุณป้าก็ไปทำงานตามปกติ ฉะนั้นคุณแม่ขอยืนยันค่ะอย่างลูกผู้
ของคนเป็นแม่และในฐานะของคนเป็นภรรยาว่า คุณแม่กับคุณป๊าไม่ทราบเรื่องตรงนี้ด้วยเลยค่ะ
อืม เรื่องการอุ้มคุณแม่ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้อง ไม่เกี่ยวข้องแน่
แม่ไม่ได้ให้ใครไปพาตัวคุณบอลมา และไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไปเหรอคะ ค่ะ
ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำไปค่ะจนหลานมาอ่านอ่านเนี่ยในอินเทอร์เน็ตให้ดูแล้วก็มีรูปของสหซึ่งตอนนั้นอะ คุณแม่เพิ่งมาทราบจากสหตอนกลางคืนว่า ลงไป ลงไปซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะแล้วก็คงเดินเข้ามามันคงประจวบเหมาะที่นักข่าวเข้ามาหรือเปล่าคุณแม่ก็ไม่ทราบนะคะ ค่ะ
แล้วถ้าสมมติเราพูดถึงสอหอเนี่ย
สอหอรู้ตัวไหมว่าตัวเองเป็นข่าวหรือมีภาพในข่าว
คุณแม่ก็เลยเอ๊ะพอมาอ่าน
เขาบอกว่า คุณบอลกฤษณะ
เหมือนกับว่าโดนทหารเอาตัวมา
คุณแม่ก็แปลกใจก็เลยรีบไปที่พยาบาลว่า
หนูเนี่ยทหารเนี่ยมันทหารเราในนี่หรือเปล่า

ทีนี้ถ้าไอ้น้องเขาบอกว่าก็พี่คนนั้นไง
พี่แม่ดูข้างหลังเหมือนก็เลยเรียกเขามาถาม
จริงไม่ใช่ไม่ใช่คนของใครเป็นคนของเราเอง

ไม่เลยค่ะ เขากำลังจะมาเปลี่ยนเวรกัน
ทีนี้ถ้าเราพูดถึงในแง่ของการติดต่อค่ะ
ทางครอบครัวของคุณบอลกฤษณะให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อเอาไว้
ว่าจริงก็ต้องการเข้ามาพบคุณแม่ของเจมส์บอนด์
ต้องการเข้ามาพูดคุยกันแต่ทางนี้ปฏิเสธ

ในวันนั้นเห็นได้ยินได้ยินได้ยินน้องเขาไปบอกว่า
มีคนมาขอเข้าพบเป็นผู้หญิง
แล้วคุณแม่บอกว่าวันนั้นพูดตรงนะคะ
วันนั้นเราไม่อยากพบใครทั้งสิ้น
เราไม่อยากพบใครทั้งสิ้นไม่ว่าใครก็ตาม

ตอนนั้นคือคือสมองคุณแม่ค่ะคิดแต่ว่าทำยังไงให้ลูกหาย
ไม่ได้คิดเรื่องใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ไม่สนใจด้วยซ้ำไปณวันนั้น
ที่บอกว่ามีคนมาติดต่อเนี่ยไม่ได้โทรศัพท์มาเหรอคะ

ได้ยินได้ยินนะคะไม่ได้เห็นกับตานะคะ
ได้ยินเขาบอกว่ามาติดต่อจริงๆค่ะ
ยืนยันด้วยค่ะว่ามาติดต่อจริงขึ้นมา
แต่เราไม่ทราบว่าบุคคลที่ แอบอ้างนะเป็นแม่ของคุณบอลจริงหรือเปล่า
ใช่ไหมคะเพราะคุณแม่ไม่ไม่เห็นจริง
แล้วเขาได้แสดงตัวไหมคะเขาได้บอกพยาบาลหรือบอกเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลไหมคะว่าเป็นใคร
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะตรงตรงนี้ไม่ทราบเหมือนกัน

ก็เห็นน้องเข้าไปบอกรอบเดียวค่ะ
มีโทรศัพท์เบอร์แปลกๆโทรเข้ามาเบอร์ที่เราไม่คุ้นไม่รู้จักโทรเข้ามาไหม
เผื่อจะเป็นฝั่งคู่กรณีโทรเข้ามาต้องการจะติดต่อพูดคุยหรือแม้แต่กระทั่งขอโทษกันนะคะ
ไม่มีค่ะ เรื่องนี้ไม่มีจริงๆค่ะว่าเบอร์แปลกๆหรือหรือว่าอะไรนะคะ
ส่วนมากก็จะเป็นเบอร์นักข่าวทั้งนั้นนะคะ
ทีนี้จนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะขอถามย้ำอีกทีคือสถานการณ์มันเดินมาทุกวันนะคะ
จนกระทั่งถึงตอนนี้เนี่ย มีใครไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคุณบอลกฤษณะ
หรือใครก็แล้วแต่อาจจะเป็นคนที่อยากจะเป็นคนประสานงานให้
ติดต่อมาที่ครอบครัวเพื่อเข้ามาพูดคุยเข้ามาขอโทษเข้ามาพบไหมคะ
เมื่อวานนี้ มี เขาบอกว่าเป็นพ่อของคุณอุ้มนะคะ
มาอ้างตัวว่าเป็นพ่อของคุณอุ้มซึ่งคุณแม่ก็บอกได้เลยว่า
คุณแม่ไม่รู้จักพ่อของคุณอุ้มจริงจริง มีน้องเขาเข้าไปบอกว่า
ตอนนี้มีคนเข้ามาขอพบเป็นพ่อของคุณอุ้ม
คุณแม่ก็เลยถามให้เขาไปถามว่า พ่อของคุณอุ้มที่เป็นดาราเหรอ
เขาบอกว่าใช่ แล้วก็ไปให้กลับไปถามเขาว่า
จะมาพบในฐานะอะไร ใช่ไหมคะ
ถ้ามาฐานะอะไรก็มาบอกอีกทีนึงเนาะ
เขากลับไปถามเขาบอกว่า มาฐานะพ่อของอุ้ม
คุณแม่ก็เลยอนุญาตให้เข้าพบเหตุที่ให้เข้าพบเพราะว่า
เราเข้าใจในความรู้สึกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ว่า

เมื่อวานที่ คุณพ่อของคุณอุ้มเข้ามาพบเนี่ย

คุณพ่อสิ่งแรกนะคะคุณพ่อเขาก็บอกว่า
เขาขอที่ขอเข้าพบนะเพราะมากราบขอบพระคุณ
ที่เราไม่โทษลูกเขา เราก็บอกเขาไปตรงๆนะคะ
ว่าทำไมเราต้องไปโทษลูกเขาเพราะลูกเขาก็ไม่ได้ผิด
ลูกเขาไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องลูกเขาไม่ได้เป็นคนที่สั่งทำร้ายลูกเรา
ฉะนั้นเราไม่อยากให้ใครเดือดร้อนค่ะ
แล้วคุณพ่อของคุณอุ้มได้มีการพูดแทนคุณบอล
หรือผู้แทนครอบครัวคุณบอลหรือประสานงาน
เผื่อเอาไว้ว่าจะให้คุณบอลเข้ามาพบไหมคะ ค่ะ
ณตอนนั้นคุณพ่อของคุณอุ้มพูดประมาณประมาณว่า
ถ้าคุณบอลเข้าพบคุณตอนนั้นคุณแม่ก็ยังงงว่า
เอ๊ะคุณบอลก็ยังอยู่ที่ศาลไม่ใช่เหรอ
คุณคุณแม่ยังถามเข้าไปเลยว่าอ้าวก็ตอนนี้คุณบอลอยู่ที่ศาลไม่ใช่เหรอคะ
แต่ก็ พูดตรงๆนะคะ มันเหมือนกับเป็นสัญญาณเขารู้อะว่าเออ ไม่รู้อะนะคะ
คุณแม่ดิฉันถามแทนว่า ถ้าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณบอล
ตัวแทนของคุณบอลครอบครัวของคุณบอล จะขอเข้าพบมาพูดคุย
หรือแม้กระทั่งจะขอโทษเนี่ยคุณแม่ยินดีพบไหมคะ
ณตอนนี้นะคะ ตอนนี้คุณแม่บอกตรงๆว่าคุณแม่ตัดสินใจเองไม่ได้ค่ะ
คุณแม่ต้อง ให้ป๊ามาตัดสินใจด้วย
เหตุผลเพราะว่าวันนั้นวันที่คุณแม่ต้องการพบคุณบอล
คุณบอลเขาก็ยังไม่อยากพบคุณแม่เลยด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะ
วันที่คุณแม่เคยเรียกร้องให้เขามาพบ เขาก็หลบ
แต่วันนี้ ตอนนี้ถ้าเขาอยากพบคุณแม่คุณแม่ก็ขอเวลาคิดก่อนค่ะ
ต้องขออนุญาตตอบได้ตามความจริงว่าต้องขอเวลาคิด
แล้วทบทวนดูก่อนว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ
ถามปิดท้ายช่วงแรกนิดเดียวค่ะ ตอนนี้อาการของเจมส์บอนด์เป็นยังไงบ้าง

ค่ะ ตอนนี้ ที่จมูกดีขึ้น ที่ตารู้สึกว่าเขายังยังปวด
อย่างเมื่อวานนี้ยังยังยังเหมือนกับจะอักเสบนะคะเพราะมันแดงแดงมากเลยค่ะ
แล้วอาการไข้ค่ะที่คุณแม่กังวลตรงนี้ก็คือ
ไข้มันก็จะมีมีมีตลอดโดยโดยไม่ได้หายขาดค่ะ
นอกจากว่ามันจะสูงหรือต่ำแค่นั้นเอง
เมื่อวานพยาบาลเขายังแปลกใจแล้วบอกว่าเอ๊ะคุณแม่แปลกนะไข้มันมันมันมีตลอดอะ
ซึ่งคุณแม่ก็กังวลเรื่องนี้ค่ะ

คุณผู้ชมคะมีหนึ่งประเด็นนะคะที่หลายคน คิดเอาไว้ตั้งแต่เบื้องต้น
เมื่อรู้ว่าผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นลูกของนายพล
คำถามก็คือว่าตกลงเรื่องนี้เนี่ยจะสั้น และ จบด้วยมือของทหารไหม
อย่างที่หลายคนพยายามอยากให้สรุปจบให้เร็วที่สุด
หรือเรื่องนี้จะออกในลักษณะที่เป็นความขัดแย้งไหม
ระหว่างสีระหว่างทหารกับตำรวจสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมมีประเด็นนึงนะคะหลังจากที่ข่าวนี้คนได้รับรู้ว่า
คนที่ถูกทำร้ายนั้นเป็นถึงลูกชายของนายพลคนก็จับตา
คนก็จับตาว่าเรื่องนี้อาจจะสั้นอาจจะเร็วซะด้วยซ้ำ

เรื่องนี้เร็วไหมในความรู้สึกเรา
มีฝ่ายทหารเข้ามาร่วมในการทำคดีเข้ามาร่วมในการเร่งคดีหรือเปล่า
ค่ะก็ตรงนี้แหละค่ะคุณแม่พูดตรงๆนะคะพี่ขวัญ
ไม่อยากให้คดีของน้องน่ะ สร้างความขัดแย้งระหว่างระหว่างคนคนกันเอง
หรือว่าคนต่างสีกันเองเนี่ยค่ะ
เพราะว่าในฐานะที่คุณแม่คุณแม่ที่พูดได้ตรงนี้นะคะพี่ขวัญ
คุณแม่ขอพูดในฐานะของคนเป็นแม่คน
ไม่ใช่มาคิดว่าคุณแม่เป็นเมียของนายพลหรือว่าเป็นเมียของทหาร
คุณแม่ขอพูดในฐานะที่คุณแม่เป็นแม่คนคนนึง
ขอความเป็นธรรมให้แก่ลูกที่ลูกคุณแม่ที่เจ็บวันนั้นน่ะ
คือเสียงโหยหวนเสียงเจ็บปวดของลูกอะก็ยังก้องอยู่ในสายตาในหัวใจของคุณแม่อยู่เนี่ยค่ะ
คุณแม่ไม่อยากให้ใครคิดว่าที่ออกมาพูดเพราะว่าเป็นเมียในพลไม่ใช่ค่ะ
ขอตัดประเด็นนะคะคุณแม่ขอความเห็นใจจากสังคมด้วยค่ะ
อย่าคิดว่าคุณแม่จะใช้ความเป็นเมียของทหารหรืออะไร
คุณแม่มาพูดเพราะคุณแม่เป็นแม่ของน้องเจมส์บอนด์ค่ะ
น้องที่ น้องคนที่ดุเขากระทืบเกือบตายค่ะ
แล้วคุณแม่คนที่ได้ยินเสียงลูกพูดเสียงลูกร้องไห้โหยหวนเจ็บปวด
แม่คุณแม่พูดพูดได้เลยค่ะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าที่ออกมาพูดวันนี้
เพราะว่าเป็นเมียทหารหรือว่าเมียในพล
คุณแม่พูดได้ค่ะพี่ขวัญ ถ้าคุณแม่มาพูดเพราะว่าคุณแม่มาพูดในฐานะของคนเป็นแม่ของคน
เรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูก เราก็ คือเรียกร้องความเป็นธรรมให้ลูกอะค่ะ
เรื่องมันจะเป็นยังไงนี่คุณแม่ไม่รู้แต่คุณแม่ขอความเห็นใจขอความเป็นธรรมให้คุณแม่ด้วย
จริงๆถ้าเราตามข่าวมาจนถึงตอนนี้นะคะคนคนอาจจะ เห็นว่าคดีนี้ไม่น่ายากซะด้วยซ้ำ
เอาล่ะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นทหาร แล้วก็เป็น เป็นยศถึงนายพลนะคะ
แล้วก็ดูเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าน้องเนี่ยบาดเจ็บ
แต่แต่ทำไมจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันคุณคุณแม่ถึง ถึงรู้สึกรู้รู้สึกจะกังวลกับเรื่องเรื่องนี้อะคะ
ค่ะคุณแม่บอกตรงๆว่ารู้สึกรู้สึกกังวลมากค่ะเพราะไม่รู้ว่าอะไรจะพูดจะจะพูดอะไรก็ไม่ได้
จะทำยังไงก็ไม่ได้ คือคือรู้สึกอึดอัดมากค่ะอึดอัดจริงๆคือมันมันพูดอะไรไม่ได้ค่ะ
เพราะคุณป๊าขอร้องว่าอย่าพูดเพิ่งพูดอะไรคุณแม่พูดอะไรไม่ได้จริงๆครับพี่ขวัญ
พูดอะไรไม่ได้เข้าใจคำว่าพูดอะไรไม่ได้ไหมคะ
เข้าใจค่ะเข้าใจ คือเพราะฉะนั้น เอางี้เท่าที่ฟังเนี่ยคือรู้สึกการที่เป็นภรรยานายทหาร
การที่คุณพ่อมียศนี้เนี่ย ไม่ใช่จุดแข็งของคดีซะด้วยซ้ำกลายเป็นเหมือนสิ่งที่กังวลตอนนี้
เอางี้ค่ะ จนถึงตอนนี้เนี่ยสิ่งสิ่งที่อยากจะให้เข้าใจที่สุดคือเรื่องอะไรเอาอย่างนี้ดีกว่า
สิ่งที่คุณแม่อยากจะให้เข้าใจที่สุดตอนนี้เพราะเพราะดูแล้วเนี่ยหลังจากเราคุยกันคราวที่แล้วคุณแม่ให้สัมภาษณ์บ้าง
แต่จะไม่พูดถึงคดีเลยแล้วก็เลี่ยงไม่รับโทรศัพท์สื่อซะด้วยซ้ำไปคือตอนนี้ เรากำลังเจออะไรอยู่หรือว่า เรากำลัง เผชิญกับอะไรอยู่
ตรงนี้นะคะ คุณแม่รู้สึกว่ากดดันนะคะคุณแม่ กดดันตัวเองหรือเปล่าไม่ทราบนะคะแต่รู้สึกว่ากระแสหลายๆอย่างมันกดดันคุณแม่เองค่ะเพราะว่าอย่างข่าวที่ออกมาเนี่ย บางข่าวมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยตัวเราเองยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปนะคะพี่ขวัญว่า ใครอะไรที่ไหนยังไงแต่ข่าวออกมาก็ก็ทำให้คุณแม่รู้สึกกดดัน
แล้ว แล้ว คุณแม่ไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านี้ค่ะพี่ขวัญแต่คุณแม่ขอขอพูดในฐานะของคนเป็นแม่ค่ะขอขอความยุติธรรมค่ะพี่ขวัญคุณแม่ขอความเห็นใจจากสังคมขอความเห็นใจจากทุกๆฝ่าย ว่าได้โปรดได้โปรด ได้โปรดให้ความยุติธรรมกับคุณแม่และน้องเจมส์

มีก็มีพวกเพื่อนฝูงมาถามอะไรกันแต่ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่เป็นการที่ยื่นข้อเสนออะไรไม่ใช่ค่ะ มีคนส่งข้อมูลหรือว่าหลักฐานอะไรมาถึงคุณแม่ เยอะขึ้นไหมคะหลังจากที่ข่าวได้รับความสนใจตั้งแต่ต้นสัปดาห์ ค่ะตรงนี้ก็มีมีบ้างค่ะพี่ขวัญซึ่งตรงนี้คุณแม่ก็ขออนุญาตนะคะว่าคุณแม่จะไม่ไม่ไม่ขอพูดตรงนี้ค่ะ
คุณแม่มองการทำงานของตำรวจตอนนี้เนี่ย ยังไงบ้างเอาฝั่งของคนที่เป็นผู้เสียหาย เพราะคนคนพยายามจะลองวิเคราะห์นะคะว่าเอ๊ะคดีเดินไปแบบนี้ แล้วออกมาในแต่ละวันแต่ละวันในมุมของผู้เสียหายเองมองเรื่องการทำคดีตรงนี้ยังไงบ้างคะ สำหรับการดำเนินคดีนะคะพี่ขวัญ คุณแม่ ไม่รู้ไม่ทราบว่าจะพูดยังไงค่ะ แต่ว่าเมื่อ
สักสองสามวันก่อน ก็มีตำรวจหลายๆท่านเข้ามาหลายๆชุดเข้ามาจนเรางงว่าใครเป็นใครใครทำอะไรกันบ้าง ซึ่งตรงนี้ตอนนี้บอกได้เลยว่า งงค่ะสับสน สับสนค่ะสับสนจริงๆ
ถามเผื่อ ถามเผื่อนะคะถามเผื่อว่า ถ้าเกิดมีโอกาส ได้พบกับคุณบอลกฤษณะ อาจจะมากับคุณแม่คุณบอลด้วยหรืออย่างไรดิฉันไม่แน่ใจนะคะแต่ถ้าได้มีโอกาสพบกันเนี่ย คุณแม่จะ ให้อภัยคุณบอลได้ไหม

พูดไม่ได้จริงๆค่ะว่า จะให้อภัยได้หรือไม่ให้อภัยได้ แต่ในส่วนหนึ่งก็คืออโหสิกรรม คิดว่าที่ลูกเราโดนทำร้ายเนี่ยอาจจะเป็น กรรมมีเขาอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ และก็ไม่อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับลูกอีกแล้วค่ะแต่สำหรับที่พี่ขวัญถามคุณแม่ว่าคุณแม่จะอภัยให้

เอาให้เลยเกี่ยวกับตรงนี้ว่ารู้สึกพอเราคิดคิดขึ้นมาเมื่อไหร่มัน
มันเจ็บปวดเหลือเกิน เจ็บปวดกว่าที่ไม่รู้จะบรรยายยังไง
อยากให้คนที่เป็นแม่ทุกคนหรือว่าใครก็ตาม
ที่ดูรายการเนี่ย ถ้าถ้าถ้าลูกของทุกคนโดนอย่างเงี้ย
คนเขาจะรู้สึกยังไง คุณแม่อยากขอความเห็นใจตรงนี้
ถ้าถามที่พี่ขวัญแบบว่าคุณแม่จะยกโทษให้ไหม
คุณแม่คุณแม่ไม่ตอบไม่ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้เราถามเผื่อเอาไว้ส่วนสถานการณ์จะไปแบบไหน
ขั้นตอนของคดีไปแบบไหนหรือว่าจะมีการติดต่อพูดคุยอย่างไร
เดี๋ยวเราตามกันรายวัน แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า
คุณแม่ ก็เข้าใจตรงกันจริงๆคือคุณแม่กับครอบครัวของเจมส์บอนด์
ก็พยายามจะไม่ให้ข่าวจริงๆ พยายามจะไม่ให้ข่าวจริงๆ นะคะ ค่ะ ค่ะ
ยังไงวัน นี้ต้อง เพื่อไม่ให้เป็นผลกระทบแก่ทุกฝ่ายค่ะ
ค่ะแต่ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะ
ที่ให้ทีมงานของทางเครือไทยรัฐได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันอีกครั้งนะคะ

คุณผู้ชมตามได้สื่อในเครือไทยรัฐทั้งหมดนะคะ
สำหรับคดีนี้ยังมีอีกหลายแง่มุมนะคะ
และความคืบหน้าของข่าวก็ยังมีทุกวัน

สวัสดีค่ะ